วันนี้เข้าสวนปามหน่อยค่ะ
ราศีคนรวยมันจับเหลือเกินค่ะช่วงนี้
น้ำมันปาล์มขยับราคาขึ้นทุกสัปดาห์เลย

จะเจ็ดสิบอยู่แล้วต่อขวดอะ

ระมัดระวังหน่อยนะฝนตกแรงมากครอบคลุมทุกพื้นที่เลย
วันนี้ขอแบ่งฝนเป็นสองกลุ่มค่ะ
กลุ่มแรกอยู่ทางตอนบนของประเทศก็คือภาคเหนือและภาคอีสาน
มีภาคกลางนิดหน่อยแต่ยังคงอยู่เหมือนเดิมนะ
กลุ่มที่สองเนี่ยก็คือภาคใต้วันนี้หนักซะด้วยค่ะ
ภาพถ่ายดาวเทียมนะช่วงเวลานี้เลยนะตีห้าสี่สิบสี่นาทีเนี่ยโอ้โห
มาเลยภาคอีสานตรงนั้นน่าจะเป็นแถวชัยภูมินะคะ
เพราะว่าเป็นช่วงเกี่ยวระหว่างภาคเหนือกับภาคอีสานนะ
แล้วก็มีภาคเหนือภาคกลางตอนบนด้วย
และภาคใต้ยังมีกลุ่มฝนที่เป็นกลุ่มฝนกลุ่มใหญ่
ตกหนักตกแรงก็คือสีส้มสีเหลืองเนี่ยเหมือนเดิมเลย
ฝนที่เกิดขึ้นค่ะอิทธิพลยังคงเหมือนเดิม
เกิดจากพายุไซโครนอัศนี
ตอนนี้จ่อแล้วใกล้มากแล้ว
กำลังจะพัดขึ้นฝั่งที่ประเทศอินเดีย
ลักษณะฝนที่เกิดขึ้นในประเทศไทยวันนี้
ตกตลอดทั้งวันฟ้าครึ้มตลอดทั้งวัน
พ่อบ้านแม่บ้านที่จะซักผ้าล้างรถ
งดไว้ก่อนส่วนเกษตรกรค่ะ
หน้าดินให้พร้อมทำอะไรให้พร้อมเพราะฝนกำลังจะมา
ฝนมาตั้งแต่ช่วงเช้าเลยนะคะ
พื้นที่กรุงเทพมหานครมีความเป็นไปได้ที่จะเกิดฝนช่วงเช้านี้
หลังจากนั้นช่วงบ่ายค่ะแผ่ไปหมดเลยเห็นไหมคะ

และโดยเฉพาะภาคใต้ฝั่งตะวันออก
ว้ายแถวนครศรีธรรมราชเป็นจุดสีแดงตรงนั้น
วันนี้ช่วงบ่ายค่ะประมาณบ่ายสองบ่ายสามฝนน่าจะแรงนะ

และหลังจากนั้นค่ะก็ยังคงอยู่แบบนี้ไปตลอด

จะมาช่วงเย็นๆจนถึงช่วงค่ำนะคะทีนี้คลื่น ฝั่งอ่าวไทยไม่น่าเป็นห่วงเลยเห็นไหมคะเป็นสีฟ้านี่คือคลื่นไม่ค่อยสูงแต่ฝั่งอันดามันโอ้โหอะไรจากขนาดนั้นล่ะคลื่นสูงมากช่วงที่พายุอัศนีเขาสะบัดตัวเนี่ยค่ะ
มันทำให้เกิดลมและเกิดคลื่นแรงเข้ามา
และประชิดชายฝั่งมากแบบนี้
วันนี้ใครที่เตรียมตัวจะไปเที่ยวตามเกาะแก่งต่าง
พังงาภูเก็ตระมัดระวังให้ดี
งดการท่องเที่ยวไว้ก่อนเลยจะดีกว่านะคะ
เอาติดตามการเคลื่อนตัวของพายุไซโคลนอัศนีกันหน่อย
ว่ายไกลขึ้นฝั่งทางตอนกลางของประเทศอินเดียเต็มทีแล้วนะคะ

เขาจะทำให้ลมมรสุมในประเทศไทยมีกำลังแรง

แต่พอพัดขึ้นฝั่งเกิดการสลายตัวค่ะ

เหนือและภาคอีสานจะฝนยาวไปเลย
จนถึงสุดสัปดาห์นี้ประมาณวันที่สิบห้านี่แหละค่ะ

เพราะฉะนั้นแล้วประเทศไทยฝนยาวไปนะคะ
เมื่อไหร่จะประกาศให้เป็นฤดูฝนเนี่ย

ช่วงนี้เขาบอกว่าฝนไม่น่าท่องเที่ยว
แต่ภาพที่เห็นนี่คือเกิดช่วงฤดูฝนนะหน้าฝนนะ
นี่คือกุ้ยลินเมืองไทยค่ะ
เขาบอกว่าช่วงนี้หลังจากฝนตกปุ๊บ

ใครไปเที่ยวและขึ้นไปพิชิตยอดเขาช่วงนี้

อยู่ที่เนินมะปรางจังหวัดพิษนุโลก

ใครมีโอกาสไปเที่ยวก็ไปกันได้นะคะ

ถ้าเราไม่ไปเที่ยวเชียงใหม่แล้วมันก็จะแปลกนะ

วัดอุโมงค่ะอยู่ที่เชิงดอยสุเทพ
ที่นี่เขามีพระพุทธรูปเรืองแสง
ไม่ใช่เรื่องของความมีศัยศาสตร์อะไรทั้งนั้นนะ
เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติเพราะอะไร
เพราะฤดูฝนตะไคร่น้ำสีเขียวขึ้นตามองค์พระค่ะ
ก็เลยเห็นเป็นสีเขียวแบบนี้เปล่งประกายออกมา
เขาก็เลย พูดไปคือใช้คำให้มันดูแบบน่าไปเที่ยวอะค่ะ

เรื่องแสงจริงนะเรามองดูภาพแบบนี้นะคะ
แต่วัดอุโมงเนี่ยเป็นวัดสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญของจังหวัดเชียงใหม่อยู่แล้วนะคะ
ดิฉันเคยไปสวยมากจริงค่ะ
หน้าหนาวก็ไปได้หน้าฝนก็ไปได้จ้า